คุณผู้ชมค่ะใกล้มากแล้วนี่ก็เก้าโมงครึ่งเวลา
มันก็เฉียดเข้าไปเรื่อยแล้ว

ไปที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เนี่ยชาวบ้านหลายคนเขาฝัน
ฝันเห็นผู้หญิงให้มาช่วยขึ้นจากน้ำ
ปรากฏว่าเขาไปเจอต้นตะเคียนที่มีอายุเป็นร้อยปี

หลายคนเนี่ยแห่แหนไปขอโชคขอลาบกันมากมาย
ไปดูต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้อายุเป็นร้อยปีอย่างที่บอก

ที่บ้านแปลงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ขุดพบลักษณะเป็นต้นตะเคียนยาวแบบนี้คุณผู้ชม
ประมาณยี่สิบเมตรอะค่ะส่วนเส้นรอบวงนะคะประมาณ สามจุดสามหก เมตร
ถือว่าเป็นต้นตะเคียนที่มันใหญ่แล้วมันสูงมันใหญ่ยักษ์มากเลยนะ

ชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคนด้วยนะ

เขาบอกชาวบ้านหลายคนเขามีความฝัน
เขาฝันประหลาดเกี่ยวกับคลองที่พบตะเคียนต้นนี้
เขาฝันว่ามีผู้หญิงสาวเนี่ยมาบอก ให้ช่วยนำร่างขึ้นมาจากน้ำ
เพราะว่าอยู่ในน้ำในคลองแบบนี้มานานเป็นร้อยปีแล้ว

ชาวบ้านเขายังไม่ทราบจุดที่จะให้ค้นหานะว่าคลองเนี่ยที่ไหนยังไงอะไร
จนกระทั่งมีโครงการขุดลอกคลองทรายขาวแถวบริเวณนั้น
เพื่อแก้ปัญหาภัยแรงขึ้น
แล้วก็มีรถแบ็คโฮลเข้ามาขุดลอกคลอง
ขณะที่ขุดลอกคลองไปได้ประมาณสี่เมตรเท่านั้นแหละค่ะ
ปรากฏว่าบุ้งกี่รถน่ะมันไปกระทบกับท่อนไม้ขนาดใหญ่
ก็เลยแบบเฮ้ยฮือฮากัน
พอไปตรวจสอบดูแล้วก็พบว่า
ขณะที่ขุดลอกคลองนั้นบุ้งกี่ที่ไปกระทบกับท่อนไม้ขนาดใหญ่นั้นคือ
ท่อนไม้ตะเคียน ก็เลยได้นำตะเคียนต้นนี้ค่ะ
ยกขึ้นมาไว้ที่บริเวณวัดบ้านแปลง
ซึ่งก็ชาวบ้านที่เขาบอกว่าเขาไปดูตลอดระยะเวลาที่เกิดมา
อายุเท่านี้แล้วนะไม่เคยเห็นเลยในพื้นที่
ไม่เคยมีต้นตะเคียนที่มันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้มาก่อน
มั่นใจมากว่าต้นตะเคียนต้นนี้เก่าแก่มาก
มีอายุเป็นร้อยปีแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
และแน่นอนว่าจากที่ชาวบ้านหลายคนเขาฝันเหมือนกันนะคุณนะ
ก็ทำให้พบตะเคียนยักษ์ต้นนี้
ชาวบ้านก็เลยเริ่มเกิดความเชื่อความศรัทธาในต้นตะเคียนต้นนี้

แห่แหนนำทูบเทียนพวงมาลัยมากราบไหว้
มีผ้าสามสีติดมาด้วยก็ดีเหมือนกัน
หรือจะขอเพื่อนข้างก็ได้

ตอนนี้ต้นตะเคียนก็เลยกลายเป็นสีขาวโพลนแบบนี้

ไปทำแบบนี้แล้วได้อะไรกันมาบ้าง

โรยแป้งแล้วเอ๊ะเห็นอะไร
ชาวบ้านเขาบอกเฮ้ยเห็นตัวเลขนะ จริงๆชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ได้ตัวเลขมาด้วยมีหลายเลขมากเลยมีสองศูนย์เจ็ดก็มีบางคนบอกเอ๊ะสองห้าหรือเปล่าบางคนไม่ฉันเห็น ครับ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกฉันเห็นสองสี่เก้าแต่บางคนบอกฉันว่ามันต้องเป็นสองสี่ห้าแน่นอน เนี่ยเขาเถียง เห็นกันหลายเลข
กันไงคุณเขาเถียงกัน เออ ดิฉันไปฟังมา เขาเถียง กันแบบนี้เลยเออบาง คนบอกเฮ้ยสองศูนย์เจ็ดหรือเปล่าเนี่ยน้อง เสื้อแดงบอกหนูว่าสองห้านะ แต่ คุณลุงเสื้อสีเออเออ เออคุณได้ยินมาอย่างนั้นอุ้ย ครับเออ อ๋อเห รอ

คุณพี่บอกดูดีสองสี่เก้าอ้าวนี่ไงสองสี่ห้า ผมว่านะน้องใบตองคุณต้องแอบลงไปในพื้นที่นี้แน่
คุณต้องแฝงตัวอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
ฉันอาจจะแฝงอยู่ใต้ต้นตะเคียนก็ได้

ดิฉันไปถามไงถามชาวบ้านมา
เห็นไหมลูกเด็กเล็กแดงก็พากันมาถูขูดกันเต็มไปหมดเลย
อย่างไรก็ตามเราก็ย้ำคุณผู้ชมทุกครั้งที่เรานำเสนอแบบนี้ไปว่า
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาก็เชื่อกันไป
ไม่ได้เสียสตังค์ไม่ได้ซื้อแบบผิดกฎหมาย
อันนี้เราก็สนับสนุนให้คุณผู้ชมถ้าเกิดจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ก็ให้ซื้อลอตเตอรี่ที่เป็นสลากินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมายนะ